สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ร้องได้ เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าห้าพันบาท

ผมไม่เคยร้องเพลงนี้จริง ขนลุกขนลุกเลยครับ ผมไม่เคยร้องเพลงนี้จริง ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้
คุณแชมป์นะครับบอกพวกเราว่าขนลุกเลยนะครับเพราะว่า

ใช่ครับแต่ว่าสามารถร้องได้โดยร้องถูกหมด
แสดงว่าสมองจำดีมาก

เสียงจะแกว่งบ้างอะไรบ้างจะเพี้ยนบ้างไม่เป็นไร
ถ้าร้องไปเรื่อยโอ้ก็เดี๋ยวหยิบเงินล้านเลย
เพลงนี้นะครับชื่อเพลงเอาอย่างเฮ็ดใจ

ก็เพลงนี้ออกวางตลาดนะครับ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เอง
เป็นเพลงดังต่อเนื่องของคุณแมนมณีวัน
ก็ผ่านไปแล้วเพลงที่หนึ่งผ่านได้
พอเพลงที่หนึ่งผ่านได้เนี่ยพวกเราทุกคนจะโล่งอกนะฮะ

ส่วนใหญ่จะไปถึงเพลงที่สองเพลงที่สามเพลงที่สี่ได้

ถามนิดนึงตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ

ดีขึ้นแล้วนะครับพอสังเกตว่านี่เหงื่อแตกพอสมควร
ตอนประกาศผลเนี่ยประกาศว่าผิดถูกเนี่ย
ผมบอกตรงว่าประกาศเพาะกายนี้รางวัลที่หนึ่งที่คุณจะได้รับคือใคร

เกร็งกว่าอีกนะฮะ ใช่ครับ เกร็งกว่าเพราะว่าไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ ร้องได้หรือไม่ ใช่
มีแค่ถูกหรือผิดเท่านั้นเอง

มาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับ
เพื่อจะทำให้คุณแมนนี่ก็เรียกว่าเครื่องติดแล้วตอนนี้

นะครับเดินหน้าต่อไปนะครับ คุณแมนก็นี่ไง คุณแมนคือใครคะ อ๋อเจ้าของเพลงนี้ ใช่ฮะบางทีเราก็มีการสับสนอะไรกันบ้างนะฮะตอนนี้มาถึงเพลงที่สอง มูลค่า
หมื่นบาทกันเลยทีเดียวเชียวเหนียวนะฮะคุณแชมป์ หนึ่งหมื่นบาทกันเลยทีเดียวเชียวเหนียว อะไรขออีกทีนะ
มันเป็นคำแบบว่าให้แบบว่าดูเกรไกล

เขาทำอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ น่ะ เออเขาแค่นี้ เขาแค่นี้ เออเดี๋ยวก่อนนะคุณแชมป์ดูคุณแชมป์นี่ก็เป็นดาวเต้นมอต้นเหมือนกันนะคะ นะคะเป็นดาวเต้นมอต้นเหมือนกัน สรุปว่าเพลงเนี้ย ที่ฟังดนตรีไป ครับ อ่า

ก็เพลงนี้ก็เคยร้องครับ
ตอนสมัยเป็นนุ่มครับ

โอ้โหกำลังกระต่อเลยฮะช่วงนั้น

แล้วพอไปหลังเวทีนี่อุ้ยลุงกันเต็มเลย
คนแฟนคลับมาขอลุมขอลายเซ็น

พอขึ้นมานี่แพรวจริงเลยนะ

ฟังไปแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณแชมป์
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ครับเล่นครับ

เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการ
แข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช่ไหม

ตัดสินใจได้ดีนะครับถ้าไม่มั่นใจ

ใช้ดีกว่านะครับไม่มั่นใจนะครับ
ตัวช่วยของเราก็มีต่างมากมายนะครับ

สามารถเปิดมาเจอเปลี่ยนเพลงได้

หรือว่าข้ามเพลงนี้ไปเลย

หรือว่าร้องเพลงเก่งของคุณ
เป็นเพลงเก่งที่คุณแชมป์ให้กับรายการของเราไว้
หรือว่าฟังเพลงต้นฉบับค่ะ

ท่อนที่ไม่มั่นใจได้หนึ่งท่อนค่ะ
และโทรหาคนที่รู้จักได้

ทั้งหมดนี้ซ่อนอยู่ที่หลังป้าย

เลือกแล้วค่ะ
คุณแชมป์เลือกแล้วนะครับตัวช่วย

ตัวช่วยของคุณแชมป์ก็คือ

ถ้าเกิดคุณพี่แชมป์ไม่พอใจในตัวช่วยนี้
สามารถเปิดเพิ่มได้เลยค่ะ
ยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายค่ะ นะฮะ อ๋อครับ

หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะครับตกลงว่า

เลือกตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำ

อุ้ยอันนั้นเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปอะ

พูดอะไรออกไปอะไม่ เข้าใจ เลย ชอบ จังเลยอะผู้ชายสายแบ๊ว
ทบทวนเนื้อเรียบร้อยนะครับ

แต่ถ้าเกิดผิดผิดได้หนึ่งคำเราถือว่าไม่เป็นไร

พร้อมครับ เอาละครับมาดูกันเลยนะครับคุณแชมป์เพลงที่สอง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่๒
เพลงมาครับ

จะเอิงเอยพูดจริง
บ่ จึงบอกออก

ใจ เกิดมาเป็น

ยังไม่เคยรักใคร
อยากจะบอกความใน ความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า
ติงนางนางต่างนิ่งละเชิงเอ้ยพี่รักจริงถึงยอ
พี่ไม่ใช่มะกอกมะกอกก็ว่าสามตะกล้า
ถึงเซอถึงเซอก็รักเธอตลอดเวลา
อยากจะชวนเธอมา เธอมาพูดภาษาเดียวกัน
เป็นเพลงที่
อยู่แล้วถ้าท่อนฮุกนี่ท่อนฮุกเขาร้องอย่างนี้รักจริงให้
ยืมตังค์ยืมตังค์ยืมตังค์ทีที ยืมตังค์ทางนี้ก็ได้ครับ ผมไม่ให้

คนที่เขาไม่ให้แล้วโอ้โหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย เออ
รู้สึกเรารู้สึกผิด guilty มากเราทำไมไม่ ใช่ตอนสมมติเป๊กจะยืมตังค์คุณป๋าคุณป๋าจะมีความ

ลงทันที ไม่ไม่อะไรอะไร เฮ้ยสันติสุข อุ้ยอย่าทวงเราเยอะ อ้าว ขอตังค์เราคืน ขอตังค์เรา เราเราเรา

คนเยอะแยะ ไปไปไว้วันหลัง ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราไปกินชาบูกับเพื่อนก่อน วันหลังเหรอ
เนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้น อันนี้คือสถานการณ์นะครับยืมตังค์แล้ว

ถ้าช่วงที่ยังไม่ให้ยืมนี่จะใหญ่มาก
พอให้ยืมปุ๊บเหลือตัวเล็กเลยตอนไปทัวร์
ผมผมจะให้ไปเลยผมบอกอย่ามายืมกันเลยดีกว่า

ผมจะให้เบอร์อีกคนนึงเนี่ยแล้วคุณไปยืมคนอื่น

พี่เขากลับไปเดี๋ยวเขาโอ้โหทำการบ้านหนักเลย
เนี่ยทำการบ้านเลยลูกเนี่ยกำลังคิดเอ๊ะมีมุกอะไรเกี่ยวกับการยืมตังค์บ้างนะ
ร้องได้หรือร้องไม่ได้ ยังไม่เฉลยเลย

นี่เราพูดเรื่องอะไร ผม

แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าเพราะว่า
ไอ้เพลงนี้มันจะมีท่อนที่ติ๊งนั่งตั้งนิ่งอะไรเนี่ยมัน
มันสับสนพอสมควรนะผมเองผมยังร้องไม่ถูกเลยนะ
ติงนังหรือตังนิงหรือติงเน่งอะไรก็ไม่รู้
ลุงติงเล็งและตั้งก็ตุงติง
แต่เนี่ย ก็มีก็มี

ติงนางนางตังลิงละชะเอิงเอย
ติงนังนังตังนิง ชะเอิงเอิงเอย

ติงถือเป็นคำหนึ่งนะ นังถือเป็นคำหนึ่งนะ อ่า ค่ะ ค่ะ

เดี๋ยวมาดูกันนะฮะมาดูพร้อมกันเลยนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณแชมป์ร้องได้หรือร้องผิดครับ